คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของเศรษฐกิจกันบ้าง
ต้องบอกว่าจบไปเสร็จสิ้นไปแล้ว
จัดงานนี้ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้
ก็เป็นการระดมความเห็นทั้งส่วนของภาครัฐกับเอกชน
ในการหาทางออกด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศ
ทุกภาคส่วนเห็นตรงกันว่าประเทศไทยเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
แล้วหลังจากนี้จะค่อยปรับตัวดีขึ้น
เป็นงานที่ถือว่าเป็นงานครั้งแรกเลย
จัดงานนี้ขึ้นมาเพราะว่าความตั้งใจเนี่ย
ต้องการจะให้เป็นพื้นที่กลางสื่อกลางในการร่วมกัน
หาทางออกฝ่าวิกฤตของประเทศในปัจจุบันให้ผ่านพ้นไปได้
ในงานนี้ครับไทยรัฐกรุ๊ปของเราได้รับเกียรติจาก
คุณสุพัฒนภงพันธ์มีเช่าครับรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
มากล่าวปรัฐกฐาพิเศษในหัวข้อ

การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สร้างความกังวลไปทั่วโลก
แต่ประเทศไทยสามารถที่จะรับมือแล้วก็ฝ่าฟันมาได้
ส่วนแนวโน้มของเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยจะค่อยปรับตัวดีขึ้น
แต่ก็ยอมรับระหว่างนี้เรายังคงต้องพึ่งพากำลังซื้อจากในประเทศเป็นหลักก่อน
แล้วก็ย้ำว่ารัฐบาลเอ่ยเอกชนเอ่ยรวมทั้งสถาบันการเงินต้องร่วมมือกันจับมือกัน
ในการแก้ไขปัญหาทำงานแบบเชิงรุก
แล้วเชื่อว่าไตรมาสสองเนี่ยจะสัมผัสได้ชัดเจนว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น
ตอนนี้อาจยังไม่รู้สึกนะแต่ไตรมาสสองจะเริ่มรู้สึกว่ามันปรับตัวดีขึ้น
จะเห็นได้จากทั้งเรื่องของการลงทุนต่างจะเกิดขึ้น
รอยต่อหกสี่รวมทั้งหกห้าทุกอย่างจะเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจน

หลังจากกล่าวปรัฐกฐาเสร็จนะฮะก็จะเข้าสู่ช่วงของการเสวนาครับ
เสวนาที่จัดขึ้นเมื่อวานเนี่ยขึ้นในหัวข้อ
เศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า จุดยืนของไทยในเวทีโลกนะ
จะมีสามขุนพลด้านเศรษฐกิจของประเทศเลย

สถานะทางการคลังของประเทศไทยของเรายังคงเข้มแข็ง
และเศรษฐกิจไทยก็กำลังจะดีขึ้น
บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยกำลังเริ่มฟื้นตัวนะครับอีกหนึ่งคนคือคุณคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะฮะ
ท่านเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะเจอกับสภาวะเศรษฐกิจติดลบหรือ
วิกฤตมาหลายครั้ง แต่สถานการณ์ในครั้งนี้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบอย่างหนักกับภาคการท่องเที่ยว
ซึ่งมีสัดส่วนประมาณร้อยละสิบสองนะฮะ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นี่แหละของอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย
ทำให้ผลกระทบรอบนี้มันค่อนข้างหนักแล้วก็แรงนะครับนอกจากนี้ยังถูกซ้ำเติมด้วยปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนนะฮะ
ก็คือเริ่มจากที่ภาคครัวเรือนก่อนแล้วก็ขึ้นไปสู่ระดับประเทศต่อไป

หรือว่าเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยผ่านจุดต่ำที่สุดไปแล้วนะฮะ
จากนี้ไปเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะค่อยฟื้นตัวอย่างช้า
สะท้อนให้เห็นจากตัวเลขของเศรษฐกิจหลายตัวปรับตัวดีขึ้น
ทั้งเรื่องของดัชนีการลงทุนภาคเอกชนที่ติดลบน้อยลงอย่างต่อเนื่อง
เดือนพฤษภาคมติดลบร้อยละสิบแปดจุดสามส่วนสิงหาคมติดลบอยู่ที่ร้อย
ทั้งนี้ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าบทเรียนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศไทยจำเป็นต้องปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจใหม่
ไม่พึ่งพาท่องเที่ยวอย่างเดียวแล้วไม่พึ่งพาส่งออกจนมากเกินไป
เราควรจะกระจายไปในกลุ่มต่างและควรใช้บทเรียนนี้
ปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจให้มันเข้มแข็งมากกว่าเดิม
นะครับไทยรัฐกรุ๊ปของเรานะครับได้รับการสนับสนุนจาก

บริษัทปรทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
บริษัทปรทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
บริษัทไทยเบเวอเลชจำกัดมหาชนและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ผู้สนับสนุนให้เกิดการจัดงานนี้ทุกท่านด้วย
แล้วหลังจากนี้ก็คงจะเอาความคิดเห็นต่างเนี่ย
นำไปสู่การแก้ไขปัญหาของประเทศต่อไป ครับ